จะมีสักกี่คนจะมีเมียสักกี่คนที่ยอมให้ผัวมี
เมียน้อยโดยการจะหาเมียน้อยให้ผัวด้วย เออ เนี่ยสาวใจเด็ด ได้นะ
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับประกาศคุณสมบัติของเมียน้อยที่จะหาให้ผัวฉัน
ขวัญสวยเออได้อวบก็พอได้อยู่
ขยันโอ้โหนี่ขยันมากเลย ขับรถเป็นได้อีก ใช่
อดหลับอดนอนเก่งได้อีกสายลุยได้
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่พูดทำคอนเทนต์ชัวร์
ไม่ใช่ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเสื้อไหม หรือเปล่า
เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้ด้วยคุณผู้ชมมาดู
นี่แหละครับผมก็บรรยายคุณสมบัติที่เขาประกาศลงไป
ขอคนไม่กินเหล้าเมายาช่วยกันทำงานทุกอย่าง

นี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคุณสมบัติ คุณสมบัติ

ไปออกทริปไปเที่ยว

งานลาดงานหลวงคอยดูแลเทคแคร์รายงานให้เธอรู้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ถ้ามีอะไรกันก็ต้องป้องกันด้วย

สะดุดอยู่อันหนึ่งที่บอกให้อดหลับอดนอน
อยากรู้ว่าคุณพี่จะใช้ดิฉันทำอะไรเหรอคะ

คือเธอเธอบ่นบอกว่าเธอโปรงเธอแก่แล้ว
อยากจะเลี้ยงหมานะครับขี้เกียจตามผัวด้วย
คือขอให้คนที่จะมาทำหน้าที่นี้รู้งาน
อย่ามาเชิดหน้าชูตามาช่วยกันทำมาหากินนี่
กินฟรีอยู่ฟรีมีเงินเดือน
ฝึกงานหนึ่งอาทิตย์ก่อนมีฝึกงานด้วย

ถูกใจรับเลยสนใจทักผ่านไลน์มา
ล่าสุดเธอโพสต์ย้ำเพราะคงมีคนถามแบบขวัญ

เปล่ามากินด้วยกันเที่ยวด้วยกันนะครับ
เหมือนนโยบายรัฐบาลเลยเว้ยช้อปปิ้งด้วยกัน
ทุกวันนี้ผัวไม่ให้ไปไหนกับเพื่อนเลยผัวหวงแหละดูออก
แค่อยากจะหาเพื่อนในรูปแบบเมียอีกคนของผัว
โอ้ยใจดีจริง แล้วก็ในคอมเมนต์เธอยืนยันไม่ใช่คอนเทนต์
ทำแล้วไม่ได้ได้เงินเสียเงินไม่สะดวกให้ใครมาบ้าน
ไม่สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นทีมข่าวตรวจสอบครับ
สามีของผู้หญิงคนนี้เป็นวัยรุ่นในกลุ่มแก๊งน้ำไม่อาบนะ
ที่มีข่าวโด่งดังนะเมื่อปีที่แล้ว
สามีของผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนจัดทริปด้วยนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าสามีของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ถ้าผมว่าน้องทั้งสองคนจำได้แล้วคุณผู้ชมจำได้
ที่ไปมีเรื่องกับนักท่องเที่ยวเวียดนาม
ที่ไปบอกนักท่องเที่ยวเวียดนามว่าพวกคุณเสียงดังเออใช่ใช่ใช่ใช่
ใช่นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละ

ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปตอนนั้นนะฮะ
ผมย้ำนะครับว่าข่าวก็คือข่าวเท่านั้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี
คนมนุษย์เมียทั้งหลายจะมาถามว่า

ข่าวก็คือข่าวแต่ศิลธรรมต้องยึดถือ